ทางเชื่อมแอร์พอร์ตลิงค์พญาไทนะครับ
มีหนุ่มจีนคนหนุ่มจีนคนหนึ่งหน้าตาดีนะครับ
ตกลงมาทำให้บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ซึ่งก็เหตุการณ์นี้เป็นชาวจีนอายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยครับ
ออกไปยืนแบบนี้ สวมเสื้อสีเทากางเกงยีนสีดำ
หูฟังออกไปยืนนั่งฟังเพลงอยู่แบบนี้
ลุกขึ้นยืนตรงที่บริเวณเป็นทางเชื่อมนะ
ชั้นสามของแอร์พอร์ตลิงค์พญาไทยมักกษัน
ก็ไม่รู้ว่าจะกระโดดลงมาหรือเปล่า
ก็เลยต้องเอามีการเอาเบาะลงไปกางเอาไว้ก่อน
ตอนแรกหนุ่มคนนี้ท่าทีไม่มีท่าทีว่าจะกระโดดนะ

ตามหนังสือเดินทางเนี่ยเพราะว่าในเปียนเดินทางเข้ามาในไทย

เหตุการณ์นี้ยังไม่รู้ว่าแรงจูงใจมาจากอะไร

ทำให้ออกไปนั่งแบบนั้นแล้วก็พลัดตกลงมาก็ต้องมีการประสานสถานทูตต่อไปนะครับ